กรณีที่ชาวสุพรรณบุรีผู้หญิงคนนึงเนี่ยนะคะ

แล้วก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลไม่รู้สึกตัว
หลังจากนั้นเนี่ยทางทีมแพทย์คุยกับครอบครัว

จนครอบครัวเนี่ยไปเตรียมจัดงานศพแล้ว
แล้วข่าวก็ออกมาบอกว่าเธอฟื้นขึ้นมาพูดได้

เพราะว่าล่าสุด ใช่ทางโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่สิบเจ็ดเนี่ยออกมาชี้แจงเรื่องนี้แล้วนะคะ ให้ชัดเจน
โดยนายแพทย์สุภฤทธิ์เฮงคาราวิทย์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ สิบเจ็ด จังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยแถลงข่าว
เกี่ยวกับเหตุการณ์ของนางทัศนีศรีสว่างอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ที่ติดเชื้อในกระแสเลือด
อาการโคม่านอนนิ่งไม่รู้สึกตัวสองอาทิตย์
แพทย์ผู้รักษาคุยกับญาติ บอกกับญาติให้ทำใจ
ตรงนี้แหละค่ะก็เลยทำให้เกิดความเข้าใจผิด
ญาติเนี่ยโอ้โหคิดว่าตัวนางทัศนีเนี่ยจะเสียชีวิตแล้ว
ไปจัดเตรียมงานศพไปนิมนต์พระไปเตรียมโลงเรียบร้อย
เอาโลงมาตั้งไว้ที่บ้านที่อำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรี
นิมนต์พระสงฆ์มาจากสามวัดตั้งใจจะสวดสามคืน
แล้วก็แจ้งญาติผู้ใหญ่มีคนส่งหลีดมาแสดงความเสียใจแล้วด้วยนะคะ
แล้วตัวนางทัศนีกลับมามีสัญญาณชีพ
เป็นปฏิหารอันนี้กลายเป็นข่าวโด่งดัง
แต่เมื่อวานที่เป็นข่าวโด่งดังออกมาบอกว่าโอ้โหตัวนางทัศนีเนี่ยฟื้นขึ้นมาเลย
พูดได้คุยได้กินได้เลยเลยนะฮะเรื่องนี้ทางโรงพยาบาลเขาชี้แจงออกมาว่าไม่ใช่นะครับ
ไล่ไทม์ไลน์แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมนางทัศนีเนี่ยนะเข้ามารับการรักษาตั้งแต่สิบเก้าเมษายน
ตอนนั้นอาการหนักค่ะแล้วก็ซุดลงเรื่อย
มาคืนวันที่สองพฤษภาคมก็ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ
แพทย์ก็เลยบอกกับญาติผู้ป่วยเกี่ยวกับการพยากรโรค
ว่าตอนนี้อาการป่วยมันมาถึงตรงนี้แล้วนะ
แล้วมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต จุดนี้เนี่ยแหละค่ะ ครับ
ครอบครัวอาจจะเข้าใจผิดจากการที่ฟังแพทย์สื่อสาร
ครอบครัวเลยไปจัดเตรียมงานศพ

แล้วโรงพยาบาลเขาก็เลยออกมาขอโทษ

ยืนยันนะว่าทีมแพทย์เฉพาะทางได้ให้การรักษาอย่างเต็มที่
แล้วตอนนี้ตัวนางทัศนีผู้ป่วยยังอยู่ที่โรงพยาบาล
ทุกอย่างเป็นไปตามมาตรฐานการดูแลผู้ป่วย
แล้วเราก็อยากรู้ไงว่าไอ้ข่าวที่ออกมาบอกว่า
พูดได้กินได้ดื่มได้อะไรปกติเป็นยังไง
อาการล่าสุดค่ะผู้ป่วยเริ่มรู้สึกตัว
สัญญาณชีพดีขึ้นจากโคม่านะ
ตอนนี้ยังต้องใส่ท่อช่วยหายใจอยู่
ก็ยังต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดต่อไปนะคะ
โรงพยาบาลก็ยืนยันต้องแก้ข่าวเรื่องนี้นะฮะว่าไม่ใช่ตายแล้วฟื้น
หรือไม่ก็โคม่าแล้วหายเป็นปิดทิ้งอาการปกติเนี่ย
ไม่ใช่นะครับเป็นเรื่องของการสื่อสารนะฮะ